ประธานาธิบดีโคลัมเบียแล้วก็ผู้นำกลุ่มกบฏฟ้า
ก็เตรียมที่จะลงนามข้อตกลงสันติภาพครั้งประวัติศาสตร์นะครับ
เพื่อยุติสงครามและก็ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานานเป็นเวลาถึง ห้าสิบ ปี
ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตราว สองแสนหกหมื่น คน
ประชาชนกว่า หก ล้านคนต้องพลัดถิ่น
โดยการลงนามครั้งประวัติศาสตร์ก็จะมีขึ้นที่เมืองกาตาเฮน่า
ในเวลา ห้า นาฬิกาวันพรุ่งนี้ตามเวลาในไทย
ฝ่ายรัฐบาลโคลัมเบียและกลุ่มกบฏฟาสก็จะได้เจรจากันมานานเกือบ สี่ ปี

ข้อตกลงฉบับนี้เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
นำไปสู่การหยุดยิงเพื่อปูทางไปสู่สันติภาพ
ภายใต้เงื่อนไขของข้อตกลงสันติภาพฉบับนี้
กลุ่มกระบดฟ้ามีเวลาเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
ในการปลดอาวุธและย้ายกองกำลังนักรบราว เจ็ดพันห้าร้อย คน
ยังเขตปลอดอาวุธที่จัดตั้งขึ้นโดยสหประชาชาติ
ก่อนที่จะได้รับนิรโทษกรรมสำหรับความผิดฐานก่ออาจยกรรมทางการเมือง
ซึ่งจะไม่ครอบคลุมถึงการสังหารหมู่ทรมานหรือว่าการข่มขืน
แต่ว่าข้อตกลงสันติภาพนี้จะบรรลุผลอย่างเป็นทางการ
ก็ต่อเมื่อได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชนส่วนใหญ่
ในการลงประชามติที่จะจัดขึ้นในวันที่ สอง ตุลาคมนี้
โดยจากผลสำรวจความคิดเห็นพบว่าชาวโคลัมเบียจะลงมติสนับสนุนข้อตกลงนี้
แต่นักวิเคราะห์บางส่วนก็เตือนนะครับว่าอาจมีความเป็นไปได้
ผลคะแนนจะออกมาสูสีหรือมีผู้มาออกใช้สิทธิ์น้อยกว่าที่คาดการณ์เอาไว้
เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ด ก่อนที่จะจับอาวุธสู้รบกับรัฐบาลโคลัมเบีย

กระบวนการสันติภาพที่โคลัมเบียเป็นกรณีศึกษาให้กับหลายประเทศ

อย่างเช่นผู้แทนจากพม่าก็เคยเดินทางไปศึกษากระบวนการปรองดองที่โคลัมเบีย